แม้ตอนนี้ตัวอิงฟ้านะคะนี่ทำท่านี้อยู่อินโดนีเซียค่ะ
แต่ว่าก่อนไปค่ะอิงฟ้าเนี่ยเขาได้ไปงานเกี่ยวกับลูกทุ่งนะคะ
แล้วหลายคนคงจะทราบนะคะว่าอิงฟ้าเนี่ยเขาชื่นชอบเพลงลูกทุ่งมาก
ในงานคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะคนที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะคะก็ยังชวนคุณแม่มาร้องเพลงเลย
ซึ่งเพลงที่เลือกมานะคะก็เป็นเพลงของแม่พึ่งค่ะ
ซึ่งอิงฟ้าเปิดใจนะคะว่าชอบแม่พึ่งมาก
เพราะว่าแม่พึ่งคือราชินีลูกทุ่งตัวจริงค่ะ

อิงฟ้าเขาก็นักร้องสายประกวดสู้ชีวิตเหมือนกัน
จริงนะคะแล้วก็เนี่ยเพิ่งพวงคุณแม่ร้องเพลงนะคะ
นักร้องบ้านนอกเนี่ยคุณแม่ใส่ชุดแดงตอนนั้น
โอ้โหน้ำตาร้องไห้กันแบบนั้นเลยค่ะ

จ๊ะนงพนีแล้วก็กระแตอาสยาม
นี่เขาเคยเจอกระแตแล้วค่ะ

พี่ฟ้าของเราเนี่ยหลังจากกลับอินโด
จะมีโปรเจกต์ขึ้นคอนเสิร์ตกับจ๊ะเลยนะ
เอาไปฟังเสียงน้องฟ้าอิงฟ้ากันหน่อยค่ะ
ถ้าเป็น รุ่นแบบคุณพ่อคุณแม่เรา

ตอนแรกมีแพลนกันไว้ค่ะ
ตอนแรกแบบมี plan ไว้ว่าแบบอยากจะทำเพลง featuring กัน
แต่ด้วยเวลายังเมเนตไม่ได้

ส่วนพี่จ๊ะก็เดี๋ยวเดือนตุลาจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ
ใครใครแซ่บกว่ากันนะคะ โหหนูว่าต้องย

แบบนี้เลยเออเขาบอกแซ่บแน่นอนค่ะ
ติดตามกันด้วยแต่ช่วงนี้ต้องส่งกำลังใจที่อินโดใช่ไหม

ก็รอเชียร์น้องด้วยกันละกันคุณผู้ชมค่ะ